มาดูข่าวใหญ่สุดในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้นะฮะ
พาดหัวใหญ่ก็คือเปรมชัยหกข้อหาสั่งไม่ฟ้อง
ทารุณกรรมสัตว์อายการแถลงรอดห้ากระทง
แล้วก็รอส่งให้ตำรวจลงความเห็นศรีวรายันโต้แย้งกลับนะครับ
ก็ในที่สุดแล้วนะฮะคดีของเจ้าสัวเปรมชัย
พร้อมพวกในการเข้าไปล่าสัตว์ป่าในเขตพื้นที่ป่านเรสวนนะครับ
ก็ถูกพนักงานอายการคดีทั้งสั่งฟ้องและไม่สั่งฟ้องแล้วนะครับ
หลายคนก็จับจ้องอยู่ในคดีที่สั่งฟ้องโอเค
แต่ที่ไม่สั่งฟ้องทำไมถึงไม่สั่งฟ้อง

ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ
ธิบดีอายการภาคเจ็ดนางสมศรีวัฒนภัยศาล
พร้อมด้วยนายธนงประพาอายการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
แล้วก็นายสมเจตอำนวยสวัสดิ์อายการพิเศษฝ่ายคดีอาญาสองภาคเจ็ด
แถลงความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนายเปรมชัยกรณสูตร
พร้อมพวกรวมทั้งสิ้น สี่ คนนะครับ
โดยนางสมศรีระบุว่าอายการภาคเจ็ดได้มีความเห็นสั่งฟ้อง
นายเปรมชัยผู้ต้องหาที่หนึ่งในหกข้อหาดังนี้ครับ
ร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และไม่มีเหตุสมควรนะครับ
ร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
ร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
ร่วมกันมีไว้ในครอบครองซึ่งซากของสัตว์ป่าคุ้มครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
ร่วมกันช่วยซ่อนเร้นนำพาเอาไปเสีย

ซึ่งซากของสัตว์ป่าอันได้มาจากการกระทำผิดกฎหมาย
และข้อหาที่หกที่อายการนั้นสั่งฟ้อง
ก็คือร่วมกันเก็บหาของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
นายเปรมชัยมีดังนี้ครับ
ร่วมกันเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
ร่วมกันมีเครื่องมือสำหรับใช้ในการล่าสัตว์ป่า

เข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
ร่วมกันพยายามล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ สี่
ร่วมกันกระทำการทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันสมควร
และคดีที่ห้านะครับที่ไม่สั่งฟ้องก็คือคดี
ร่วมกันมีอาวุธปืนไปในตัวหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งข้อหานี้พนักงานสอบสวนเขียนรวมกันในข้อหาแรกแต่แตกต่างกัน
คำว่ามีและคำว่าพา
นี่คือ หก ข้อหาที่อายการสั่งฟ้อง
และข้อห้าข้อหาที่อายการไม่สั่งฟ้อง
จำเลยที่หนึ่งนั่นก็คือนายเปรมชัยกรณสูตร
มาดูผู้ต้องหาคนอื่นกันบ้างนะครับ
สำหรับผู้ต้องหาคนอื่นที่เดินทางเข้าไปในป่า
พร้อมกับนายเปรมชัยนายยงโดดเครือ
คนนี้เป็นคนขับรถของนายเปรมชัยนะคะ
ถูกสั่งฟ้องไปเจ็ดข้อหาเหมือนกับนายเปรมชัยหกข้อหา
แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นข้อหาที่เจ็ดคือ
ร่วมกันมีปืนและกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนนายธานีทุมมาศคนนี้เป็นคนสนิท
มีความเห็นสั่งฟ้องเหมือนนายเปรมชัย

คือมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

และข้อหาพยายามล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
โดยไม่ได้รับอนุญาต
นั่นแสดงว่ามีความเห็นสั่งฟ้องนายธานีมากที่สุดนะคะ

และนายธานีนี่แหละที่จะเป็นคำตอบ
ซึ่งสังคมถามอยู่ตอนนี้ว่าทำไมถึง
เกี่ยวกับหนึ่งข้อหาที่ไม่สั่งฟ้องนายเปรมชัย

คือข้อหาพยายามล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่รับอนุญาต
ข้อหานี้ไม่ได้สั่งฟ้องนายเปรมชัยนะ

แต่ก่อนหน้านี้นายธานีถูกมองอยู่แล้วว่าเป็นพราน
ส่วนแม่ครัวนะคะคือนางนาธีเรียมแสน
ผู้ต้องหาคนที่สามมีความเห็นสั่งฟ้องห้าข้อหาด้วยกันค่ะ
พนักงานอายการภาคที่เจ็ดส่งสำนวนคดีกลับไปให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่เจ็ดต่อไป
นี่คือขั้นตอนต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ามันจะมีขั้นตอนต่อไปนะครับ
ก็คือพนักงานอายการเมื่อมีคำสั่งแล้ว
ก็จะส่งสำนวนไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
เพื่อให้มีความเห็นทางคดีว่าเห็นชอบในคำสั่งที่อธิบดีอัยการภาคเจ็ดมีคำสั่งไปหรือไม่
อย่างเช่นนายเปรมชัยสั่งฟ้องหกไม่สั่งฟ้องห้า
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดมีความเห็นอย่างไร
ขณะนี้นะฮะได้ส่งสำนวนการสอบสวนทั้งหมดไปให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดแล้ว
คณะทำงานก็เตรียมร่างคำฟ้องเรียบร้อยแล้ว
เพียงแต่รอความเห็นจากผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนี่แหละครับ
ถ้าผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดมีความเห็นทางคดีว่าเห็นชอบตามคำสั่งอัยการ
ถ้าเห็นชอบนะก็จะสามารถยื่นฟ้องผู้ต้องหาทั้งสี่ได้ทันที
แต่หากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดมีความเห็นแย้งกับคำสั่งอธิบดีอัยการภาคเจ็ด
จะต้องส่งสำนวนเสนออัยการสูงสุดเพื่อชี้ขาดความเห็นแย้งต่อไป
เพราะว่าสังคมจับตามองอยู่นะเอ๊ะทำไมนายเปรมชัยไม่โดนรวบไปทั้งหมดเลยทั้ง สิบเอ็ด ข้อหา

ก็ต้องมาดูความเห็นจากผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดซึ่งทำคดี
ว่าจะเห็นตามที่อธิบดีอายการสั่งหรือไม่สั่งฟ้องหรือไม่
คือส่งกลับไป สำหรับผู้ที่ทำคดีอีกครั้งหนึ่ง ครับ อือฮึ
ให้ตรวจดูว่าอายการเป็นยังไง
ขอความเห็นอีกทีนึงเช็คชัวร์ครั้งสุดท้าย

ทางด้านของพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุล

พลตำรวจเอกศีวรามีความคิดเห็นอย่างไร
เพราะว่าจับคดีนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับ

เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของพนักงานอายการเนี่ย

ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหาย สี่แสนหกหมื่นสองพัน บาท
ให้กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ตามพรบที่ได้บรรยัติไว้
ในพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาตินะครับ
อันนี้เป็นค่าเสียหายส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
แต่ถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคดี
ก่อนหน้านี้มีค่าเสือดำสองล้านกว่า
ค่าไก่ฟ้าค่าอะไรต่างหมูป่า

นั่นคือคดีแพ่งอันนี้เป็นสิบเอ็ดข้อหาแรกที่ทางปทศ.

กองปราบส่งให้อายการ
อายการมีความเห็นสั่งและไม่สั่งฟ้อง
แล้วยังมีข้อหาต่างที่ทางปทศ.
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เขาดูอยู่เรื่องของงาช้าง
และอีกเรื่องที่ปปดูอยู่
นั่นก็คือ เรื่องของ สินบนติดสินบน

ตอนนี้เอาเรื่องของคดีอาญาที่เกี่ยวเนื่องกับ
สิ่งที่เกิดขึ้นในป่า ในวันนั้น ค่ะ ใช่ฮะ ในพื้นที่ป่าก่อนนะฮะ
สำหรับสิ่งที่สั่งไม่ฟ้องไป

มีหนึ่งข้อหาก็คือร่วมกันพยายามล่าสัตว์ป่า
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
อันนี้เป็นหนึ่งในห้าข้อหาที่อายการไม่ได้สั่งฟ้องมา
คนก็ถามอ้าวเจ้าสัวไม่ได้ไปร่วมพยายามไปพยายามร่วมกันล่าสัตว์เหรอ?
เรื่องนี้นะคะทางด้านของนายโกศลวัฒน์อินทุจันยง
เป็นรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
หรือว่าอศได้มีการชี้แจงออกมาโดยไล่รายละเอียดแต่ละข้อเลย

ข้อหาแรกที่มีการอธิบายไว้นะคะ
ก็คือข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เหตุผลที่ไม่สั่งฟ้องข้อนี้คือ
นายเปรมชัยได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนทั้งสามกระบอกตามกฎหมาย
จึงถือว่าไม่ได้มีความผิดเหมือนที่ตำรวจเสนอเห็นควรสั่งไม่ฟ้องมา
ก็คืออันนี้ตำรวจกับอายการเห็นพ้อง เห็นตรงกัน ตรงกัน
ก็คือเขามีปืนไว้ในครอบครองเขามีการจดทะเบียนเรียบร้อย
ปืนสามกระบอกนี้ ใช่ค่ะ เห็นควรไม่สั่งฟ้องตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะ

ร่วมกันเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
อันนี้นะคะที่ไม่สั่งฟ้องเหตุผลคือ
นายเปรมชัยได้รับอนุญาตจากหัวหน้าวิเชียนชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก
ให้สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้
และข้อหานี้ตามกฎหมายกำหนดเป็นความผิดแต่ไม่ได้กำหนดโทษเอาไว้จึงไม่สั่งฟ้อง
เช่นเดียวกับข้อหาที่สามที่ไม่สั่งฟ้องก็คือ
ร่วมกันมีเครื่องมือสำหรับการล่าสัตว์ป่า
เหมือนข้อหาที่สองค่ะ กฎหมายเนี่ยกำหนดมีความผิดไว้ แต่ไม่ได้กำหนดโทษไว้ ก็เลยไม่สั่งฟ้อง
ทีนี้ส่วนข้อหาที่สี่นะคะที่มีความสงสัยกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการล่าสัตว์ป่า
ข้อหาที่สี่ชื่อเต็มเลยร่วมกันพยายามล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต

โฆษกสำนักงานอายการสูงสุดระบุการไม่สั่งฟ้อง
สาเหตุก็คือข้อเท็จจริงฟังได้เพียงว่า
ผู้ต้องหาที่สี่คือนายธานีทุมมาศเป็นคนพยายามล่าสัตว์ป่า
ก็คือมีชื่อว่าเป็นพรานอยู่แล้วนายธานีเนี่ยนะคะ
และขณะที่นายธานีพยายามยิงสัตว์ป่าอยู่นั้น
นายเปรมชัยผู้ต้องหาที่หนึ่งนายยงและนางนาธีไม่ได้อยู่ในพื้นที่
ขณะนั้นสามคนนี้นายเปรมชัยนายงและนางนาทีอยู่กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า

ส่วนข้อหาที่ ห้า ร่วมกันกระทำการทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันควร
อันนี้ที่ไม่สั่งฟ้องนะคะเพราะกฎหมายยังไม่มีบัญญัติ
อันนี้เคยเป็นปัญหามาก่อนหน้านี้แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งความ
รุณกรรมสัตว์นะ ใช่ค่ะบอกว่าไม่มีบัญญัติว่าเสือดำเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
และไม่มีอะไรที่แสดงให้เห็นว่าการที่พวกเขาเข้าไปยิงเสือดำเป็นการกระทำที่ ทารุณ
อันนี้นะคะ ข้อความนี้สำคัญไม่มีอะไรที่แสดงให้เห็นว่าการที่พวกเขายิงเสือดำ
เป็นการกระทำที่ทารุณตามที่ตำรวจเสนอมาเห็นควรสั่งไม่ฟ้องมา อืมนะครับ
ไม่ได้หมายถึงการฆ่าสัตว์ไม่ทารุณนะแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แสดงให้เห็น
หรือหลักฐานหรืออะไรก็ตามอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
หรือเกี่ยวกับข้อกฎหมายของพรบทารุณกรรมสัตว์ด้วยนะครับ
แต่ว่าทางด้านของโคศกอายการบอกแบบนี้บอกว่า
คดีร่วมกันพยายามล่าสัตว์ป่าที่ไม่สั่งฟ้อง แต่ไอ้ที่สั่งฟ้องเนี่ยไปดูสิ
มีคำสั่งฟ้องไปแล้วนะร่วมกันล่าสัตว์ป่า สั่งฟ้องแล้วร่วมกันล่าสัตว์ป่านะ ฮะ อืมมีไปแล้ว ค่ะ
ส่วนข้อหาร่วมกันพยายามไม่มีแจ้งนายธานีคนเดียวนะครับ
ซึ่งแน่นอนร่วมกันล่าสัตว์ป่าก็ถือว่ามีโทษสูงเหมือนกันนะครับ
ส่วนพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุลบรองพบตร.
กล่าวถึงกรณีที่อายการภาคเจ็ดมีความเห็นทั้งสั่งฟ้องและไม่สั่งฟ้อง
นายเปรมชัยนั้นนะครับโดยยืนยันว่าความเห็นเดิมทุกข้อหานะครับ
พนักงานสอบสวนทำเต็มที่คือทั้งสิบเอ็ดข้อหานะ
แม้จะมีความเห็นแย้งในบางข้อหาหรือไม่สั่งฟ้องคดีในบางข้อหาก็ตามนะครับ
แต่ทางด้านของตำรวจจะหยิบยกข้อมูลเดิมชี้แจง
เช่นข้อหาร่วมกันพยายามล่าสัตว์บางรายอายการก็ฟ้อง
รายก็ไม่ฟ้องอย่างเช่นฟ้องนายธานีแต่ไม่ฟ้องนายเปรมชัย
ตอนนี้นะครับก็ได้มีการแบ่งการทำงานของพนักงานสอบสวนนะครับ
แบ่งหน้าที่กันทำแล้วก็มีการระบุในสำนวนไปแล้วว่า
ผู้ต้องหาทั้งหมดมีการแบ่งหน้าที่กันทำ
ส่วนที่อายการสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องหรือสั่งมีความเห็นที่แตกต่างกันเนี่ย
ก็เป็นการตัดสินของทางอายการ
เป็นเรื่องของการพิจารณาของคณะทำงานอายการ
แต่ก่อนหน้านี้ทางตำรวจระบุในสำนวนไปแล้วว่าพวกเขาเข้าไปในป่า
เขามีการแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ
พลตำรวจเอกศีวราบอกว่าตอนนี้ก็ต้องดูว่าทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
จะมีความเห็นกลับไปอย่างไรบ้าง
เรื่องนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องของการเสียหน้า
เป็นเรื่องปกติในเรื่องของความเห็นที่จะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องนั่นเองนะครับ
นี่เป็นความคิดความเห็นของพลตำรวจเอกศีวรา
ก็ต้องติดตามความคืบหน้าต่อไปนะฮะ
ไปดูที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดจะมีความเห็นอย่างไรนะครับ
ก็คือข้อหาที่สั่งฟ้องมามีหกข้อหา

ซึ่งพลตำรวจเอกศีวราบอกว่าในช่วงที่อายการขอหลักฐานเพิ่มเติม

มันอยู่ในข้อที่มีการสั่งฟ้องไปแล้วไง
ก็เป็นข้อมูลที่อัยการขอเพิ่มเติมมาแต่ ส่วนที่ไม่ได้สั่งฟ้องอัยการไม่ได้ขออะไรเพิ่มเติมมานะคะ ครับอืมแต่ว่าคดีนี้ท้ายที่สุดก็ถือว่าถูกพนักงานอัยการสั่งคดีแล้วนะครับ สำหรับคดีของ